ช่วงแรกครับเรามาดูความคืบหน้าคดีการฉกเหรียญที่ระลึก
เนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพนะครับ
ห้าสิบ เหรียญที่หายไปจากโรงกระสาป
เบื้องต้นอย่างที่ทราบข่าวกันอยู่แล้วว่าน่าจะเป็นคนในมีส่วนเกี่ยวข้อง
ก่อนหน้านี้นะครับมีผู้ต้องหาไปแล้วหนึ่งคนประกันตัวไปแล้วนะครับ
ในวันนี้ตำรวจปทุมธานีเนี่ยนะครับได้เรียกเจ้าหน้าที่เฝ้าประตูโรงกระสาป
มาสอบส่วนเพิ่มเติมแล้วก็ทำประวัติบุคคลด้วยนะครับ
เพื่อจะรวบรวมพยานหลักฐานหาตัวคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้
โดยตำรวจภูทรคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีเรียกนายประตูโรงกระสาบ
เด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครบ ห้า รอบ หกสิบ พรรษา ซึ่งเป็นเหรียญทองคำแท้ขัดเงาจำนวน ห้าสิบ เหรียญ
คือรอการทำลายมีประมาณ สามร้อย กว่าเหรียญ สามร้อย เศษ
แต่ว่าสุดท้ายหายไปห้าสิบเหรียญก็เลยกลายเป็นข่าวขึ้นมา
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวคนร้ายนะครับ
และเชิญมาสอบสวนที่โรงพัก
จากนั้นก็ให้พิมพ์ลายนิ้วมือเพื่อทำประวัติครับ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกเขมพัฒน์โพธิพิทักษ์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงบอกว่า
หลังจากที่ตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาในคดีได้หนึ่งคน
ก็คือนายสุชาติเติมต่ออายุห้าสิบสามปี
เป็นหัวหน้าช่างโรงกระสาปโดยเมื่อวานนี้นะครับ
ศาลจังหวัดธัญบุรีก็อนุญาตให้ประกันตัวออกไปแล้ว
จากนั้นก็สอบปากคำเจ้าหน้าที่โรงกระสาปเพิ่มเติม
รวมทั้งอดีตผู้อำนวยการโรงกษาปด้วย
ในวันนี้เรียกนายประตูโรงกระสาปจำนวนสามคน
จากทั้งหมดมี สิบสาม คนมาสอบปากคำ
นายประตูนั้นต้องมีการสลับกันนะครับเข้าให้ปากคำ
เพราะต้องกลับไปปฏิบัติหน้าที่ต่อ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้คือต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
ให้รอบด้านและให้มากที่สุด
แต่ยังไม่มีการออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมนะครับ
ขณะเดียวกันผู้ต้องหาที่ได้รับการประกันตัวออกไปนั้น
ก็ยังไม่มีการให้ปากคำพาดพิงกับผู้ที่มีส่วนรู้เห็นแต่อย่างใด